รื่องราวชีวิตจริงของเธอกับอดีตสามีหนุ่มโตโนภาคินในวันมั่น

และที่สำคัญเธอออกมาเปิดเผยว่าเธอพร้อมรับทุกคำวิจารณ์เลยล่ะค่ะ
นักแสดงสาวสุดมั่นแตงโมภัทรธิดาเผยถึงผลงานชิ้นใหม่ที่เจ้าตัวไปร่วมแสดง
และนำเรื่องราวความรักที่จบลงแบบไม่สวยงามนัก
โดยใช้ทั้งเรื่องราวสถานที่จริงในการถ่ายทำ
จนเกิดกระแสดราม่าว่าไม่เหมาะสม
เพราะก่อนหน้านี้แตงโมเคยขอร้องให้อดีตสามีเลิกพาดพิงถึงเรื่องราวความรักในอดีต ซึ่งมักจะถูกโยงมาถึงเธออยู่เสมอๆ ซึ่งแตงโมคิดว่างานชิ้นนี้

แม้จะไม่ได้บอกกล่าวกับอีกฝ่ายก่อนก็ตาม
อีกทั้งไม่กังวลกับกระแสดราม่าที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ

โมเองไม่ได้ติดต่อนะคะโมไม่ได้บอก

แล้วก็เราก็ไม่ได้
ไม่ได้ ทำเรื่องเสียหายให้กับให้กับ คนอื่น
ที่เอาภาพจริงมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขา ก็

เราขอเราขอรับไว้ทุกแบบ
เพราะว่ามันก็ไม่ว่าจะความคิดเห็นแบบไหน
มันก็จะทำให้เราพัฒนาผลงานของเราได้ในอนาคตค่ะ